ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดตราดนะฮะผู้ชายคนนี้หึงโหดเหลือเกินนะครับ
ตามไปง้อแฟนเก่าซึ่งเป็นสาวเสิร์ฟในร้านคาราโอเกะ
จะไปทำร้ายร่างกายเขาหญิงสาวคนนี้กระโดดหนีลงมาจากชั้นสองของร้านนะฮะลงมาข้างล่างก็เจ็บแล้วนะครับค่ะ
พยายามวิ่งหนีต่อคนร้ายตามมาทันใช้มีดอิโต้ฟันเขาเสียชีวิต
ดูสิฮะ นี่เป็นร้านขายข้าวมันไก่นะฮะแถวแถวร้านคาราโอเกะนะครับ
สพเมืองตราดก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะฮะ
ร้านขายข้าวมันไก่ที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวชนนิการกัวขุนทศอายุยี่สิบสองปี
เป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านคาราโอเกะอยู่ติดกับร้านข้าวมันไก่นะฮะ
เธอถูกฟันเนี่ยตามร่างกายเต็มไปหมดเลยนะครับ
โดยเฉพาะแขนขวาถูกฟันจนเกือบขาดนะฮะ ศีรษะก็มีบาดแผลชะกัน
มีคนเจ็บอีกสองคนนะครับคือนายศรีสัมพันธ์บุญประกอบ
อายุยี่สิบหกเป็นลูกชายของเจ้าของร้านคาราโอเกะ ถูกฟันเข้าที่ศีรษะ
อีกคนนึงคือนางวันธนีอิ่มอ่วมอายุสี่สิบแปดเป็นพนักงานของร้านข้าวมันไก่
นี่คนนี้ถูกมีดปาดเข้าคอนะฮะกู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุนะฮะนี่นี่คนนี้นะฮะพนักงานร้านขายข้าวมันไก่
ถูกคนร้ายเนี่ยเอามีดปาดเข้าคอ คนก่อเหตุชื่อนายอภิวัตรอภิบาลศรีอายุยี่สิบสามปี โอ้ย
เป็นแฟนนุ่มของนางสาวชนนิการผู้ตายนี่คนนี้นะฮะนายอภิวัฒน์
แล้วก็ไปทำร้ายอีกสองคนเขาบาดเจ็บด้วย จากการสอบสวนเนี่ย คือหลังเกิดเหตุ
เช้าวันนี้นะฮะนายอภิวัฒน์เนี่ยอาศัยช่วงชุลมุนวิ่งหลบหนีไปนะ อ่า ค่ะ
ส่วนก่อนจะเกิดเหตุนะครับตอนตีห้านะฮะจากการสอบสวนพยานแวดล้อม
นายอภิวัฒน์บุกมาหานางสาวชนนิการ ที่ตึกแถวที่เป็นร้านคาราโอเกะ
แล้วบุกขึ้นไปยังห้องของแฟนสาวเพราะว่าเขาพักอยู่ที่ร้านด้วยนะฮะ
นางสาวชนนิการพอเห็นนายอภิวัฒน์ ที่เป็นอดีตแฟนบุกมาเนี่ย
เธอก็ปีนออกมาทางหน้าต่างแล้วก็กระโดดลงมาที่หลังคา
แล้วกระโดดลงมาที่ข้างล่าง วิ่งไปขอความช่วยเหลือ
จากร้านขายข้าวมันไก่ที่อยู่ติดกัน นายอภิวัฒน์ก็กระโดดหลังคา
แล้วก็กระโดดตามลงไปติดติด ตอนนั้นมีพนักงานของร้านข้าวมันไก่
กับลูกชายเจ้าของร้านคาราโอเกะเนี่ยเขาพยายามเข้ามาห้าม
ก็ถูกนายอภิวัฒน์เอามีดอิโต้เนี่ยซึ่งไปคว้ามาจากร้านขายข้าวมันไก่นั่นแหละ
มีโต้สับไก่อะค่ะคว้ามาแล้วก็กระหน่ำฟันนะฮะ
คือโดนคนเจ็บไปสองแล้วก็วิ่งตามไปทันนะนางสาวชนนิการ
แล้วก็ไปฟันเขาจนเสียชีวิตอยู่ในร้าน จากนั้นก็วิ่งหลบหนีออกไป
คือมีคนเห็นบอกว่าวิ่งหนีนู่นนะฮะกระโดดลงคลองแถวนั้นไปด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีกล้องวงจรปิดนะครับที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
จะเห็นภาพนี่ภาพนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงเช้ามืดวันนี้ตีห้านะฮะ
ตีห้าสี่สิบห้า นายอภิวัตรสวมเสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลเนี่ย
ในมือนี่คือกดโทรศัพท์มือถืออยู่คล้ายกับ คุยกับใครอยู่
น่าจะกำลังโทรหาผู้ตายอยู่ แต่ไม่มีใครเปิดประตูให้ไง
เหมือนกับจะมาหาเขาจะให้เขาลงมาเปิดประตูให้
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจบุกขึ้นไปบนห้องพักเขา
พนักงานของร้านข้าวมันไก่บอกว่าตอนเช้าช่วงตีห้าหกโมง
กำลังเปิดร้านช่วงเช้ากันพอดี
เห็นผู้ตายวิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือ
แล้วเห็นคนก่อเหตุวิ่งตามเข้ามาในร้าน
แล้วมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
คนที่ร้านลูกชายเจ้าของร้านคาราโอเกะที่อยู่ข้าง
ก็พยายามมาช่วยกันห้ามสุดท้ายถูกฟันเจ็บกันหมด
นี่ฮะ คือนายอภิวัฒน์เนี่ยอาศัยจังหวะช่วงที่ทุกคนกำลังตกใจเนี่ย
คว้ามีดอิโต้ที่ใช้สับไก่ที่ร้านข้าวมันไก่นี่แหละ
ไปฟันเขานะฮะ โดยเฉพาะนางสาวชนนิการถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุ พยาน ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่านายอภิวัฒน์เนี่ยวิ่งหนีไปแล้วก็กระโดดลงคลองแถวนั้นไปนะครับ
ผู้ชมครับตำรวจก็กระจายตามเส้นทางต่างนะฮะ
แถวนั้นคือสะพานคลองบางพระนะครับ
ด้านวัดโยธานิมิตร แล้วก็ใช้เรือออกตามค้นหาตามป่าริมลำคลองด้วยนะครับ
สุดท้ายไปเจอตัวนายอภิวัฒน์ ไปนอนแผ่หมดเรี่ยวหมดแรง
อยู่ในป่าแถวริมคลองจริงก็เลยควบคุมตัวมาดำเนินคดี
นี่ฮะไปเจอตอนแปดโมงเช้านะครับ หาอยู่สองชั่วโมง
สภาพคือศีรษะแตกมีบาดแผลที่นิ้วมือ
นี่โดรนนะฮะ ถ่ายภาพมุมสูงนี่เห็นพอดี นี่ฮะเอาเรือออกค้นหานะครับ ค่ะ
อยู่ป่าย่าริมคลองนะครับ คือบาดแผลที่ศีรษะ
แล้วก็ลำตัวหลายแห่งของนายอภิวัฒน์เนี่ยคาดว่าเกิดจากตอนกระโดดลงมาจากชั้นสอง
แล้วทะลุหลังคาลงมาข้างล่าง ตอนที่ตามผู้ตายเข้ามานะฮะ
นายอภิวัตรเบื้องต้นตอนที่ถูกคุมตัวเนี่ย
สภาพนะฮะ ไม่ยอมพูดถึงสาเหตุในการก่อเหตุนะฮะ ไม่ยอมปริปากพูดเลย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ค่ะเราไปไล่ตรวจสอบดู
ดื่มเบียร์พี่อุ๋ย นั่งดื่มเบียร์ก่อนที่จะบุกไปทำ อะไรนะ
ร้ายแฟนสาวคนเสียชีวิตอะค่ะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ โอ้โห
ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นปลูกติด
กันสามคูหาแล้วก็เปิดเป็นร้านคาราโอเกะที่คนตายเขาทำ
งานอยู่ที่หลังคาชั้นสองมันมีร่องรอยความเสียหายที่พี่
เล่าบอกว่าเขากระโดดลงมา น่ะ นี่เลยอะค่ะ และที่ผู้ก่อเหตุก็ อืม
กระโดดตามลงมาด้วย จะเห็นร่องรอยชัดเจนเลยนะกระเบื้องมันเหมือนกับกระจายไปเลยอะ ส่วนร้านขายข้าวมันไก่และก๋วยเตี๋ยวจุดเกิดเหตุอยู่ถัดไปอีกสามคูหาค่ะ คุยกับน้าของผู้ตายที่เป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะนะคะเขาก็เล่าบอกว่า หลานสาวเพิ่งมาทำงาน
ได้แค่ประมาณสักเกือบเกือบสองปีแล้วก็คบหากับนายอภิวัตคน
ก่อเหตุได้เกือบหนึ่งปี นายอภิวัฒน์เนี่ยเป็นลูกค้ามาก่อน แล้ว อ่า
มาเที่ยวคาราโอเกะ เจอหลานสาวเธอก็ชอบพอตกลงจีบกันแล้วก็คบหาเป็นแฟนกัน ที่ผ่านมาหลานสาวชอบมาเล่าให้เธอฟังนะคะว่า แฟนอะโมโหร้ายเวลาทะเลาะกันทีไรเนี่ยชอบทำร้ายแล้ว ยังไง
เธอ บางครั้งเธอถึงขั้นต้องหนีออกจากบ้านแฟนมาอยู่ที่ร้านนะคะแต่ก็ถูกตาม
รังความจนครอบครัวนี้ได้รับความเดือดร้อนแถมมีขู่ฆ่า
คนในครอบครัวด้วยเธอก็เลยต้องยอมกลับไปบ้านแฟนนุ่ม
กลับไปได้สองสามวันต้องหนีออกมาอีก แล้วหนีออกมาแต่ละทีเนี่ยอืม
ตัวขาวเนี่ยเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวม่วงเต็มไปหมดเลยแล้วก็จน
กับอะไรแบบนี้แล้วก็สงสารลูกทั้งสองคนของหลานสาวที่
อุดรด้วย กลายเป็นว่าต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่เล็กๆ ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็บอกแล้วล่ะว่าเลิกกับมันเถอะถ้ามันตีขนาดนี้อย่าไปอยู่เลย
แต่หลานสาวกลับไปคบด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะ

เป็นห่วงคนในครอบครัว เพราะเขาขู่จะทำร้ายคนในครอบครัวถ้าเธอไม่กลับไป
คบกันมาจะปีแล้วล่ะ แต่หลังๆมามันมันใช้ความรุนแรงเยอะ
แล้วหลานก็เลยมาบอกว่าแม่ลูกไม่ไหวแล้วนะ
ก็บอกแม่บอกออกมาพี่สาวเขาวันก่อนก็บอกมึงออกมาได้แล้วแม่หลายรอบแล้วแม่ที่เอามึงออกมา
เขาว่าอย่างนี้มึงก็กลับไปหาเขาเขาตีมึงมาทีไรมึงก็มาให้แม่วิ่งวิ่งหาแล้ว
เขาก็จะฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกแม่จะพาย้ายย้ายดีกว่าเนอะ มีโครงการจะย้ายกันเลยเนี่ย
แม่บ้านหนีแล้วไม่เอาแล้วคนที่นี่ใจดำเกินบอกคุณตานี่ใจดำมาก เอามาไปอยู่ที่อื่นบอก
เรา ขึ้นไปดูที่ห้องพักของ ผู้ตายนะฮะ น้องชนนิการนะครับ ค่ะ
ทางเจ้าของร้านก็อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับเธอก็จะพักอยู่ที่นี่เพราะว่าคุณน้าใช่ไหม
ค่ะ เป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะนี่จะเห็นร่องรอยนี่ฮะ เป็นเนี่ยลักษณะการถูกทุบนะครับ
นายอภิวัตรก็คงจะทุบแล้วก็ล้วงมือเข้าไปเปิดล็อกประตูบุกเข้าไปในห้อง
ทำให้ผู้ตายเขาก็ต้องกระโดดหนีไปทางหน้าต่างนะครับ จุดที่เป็นขอบหน้าต่างเนี่ยจะพบหลังคาเป็นรูโหว่อยู่เลยนะฮะ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ โอ้โหตอนที่เขาวิ่งกระโดดหลังคาหนีกันแล้วกระโดดหลังคาตามเนี่ยเห็นไหมครับ
พังเสียหายหมดเลยนะครับ เพื่อนร่วมงานของนางสาวชนิการนะฮะบอกว่าชนิการซึ่งชื่อเล่นชื่อโบนะครับ
นอนอยู่ในห้องคนเดียวตอนเกิดเหตุนะเพื่อนร่วมงานบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่เนี่ยคุยวีดีโอคอลกัน
ตั้งแต่กลางดึกถึงเกือบเช้า เท่าที่จับใจความได้ก็คือ นายอภิวัตรกับชนิกาเนี่ย เขาทะเลาะกัน
ด่ากันไปด่ากันมา จากนั้นพอวางสายได้ไม่ถึงห้านาทีอภิวัตก็บุกมาถึงที่หน้าร้านเลยนะฮะ
แล้วก็บุกขึ้นมาบนห้องเลย นั่นแสดงว่าในภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มาที่อภิวัตเหมือนกับกำลังคุยโทรศัพท์กับใครเนี่ย ค่ะ อื
แล้วพอวางสายห้านาทีบุกเข้าไปถึงห้องเขาเลยเขาก็
กระโดดหนีหลังออกทางหน้าต่างเลยนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับทาง
เพื่อนของผู้ตายบอกว่ามันก็มีลางบอกเหตุอยู่เพราะว่า ผู้
ตายเขาดูร่าเริงแบบผิดปกติ มาหอมแก้มเธอ ทั้งๆที่รู้จัก
กันมาหลายปีไม่เคยมาร่าเริงมาหอมแก้มมาใกล้ชิดอะไรอย่าง
นี้เลย ที่แปลกที่สุดก็คือปกติหลังเลิกงานเลิกร้านเนี่ย ทาง
ผู้ตายเขาก็จะเหนื่อยเพลียแล้วก็นอนเลย นะไม่ได้อาบน้อง
อาบน้ำอะไร แต่เมื่อวานนี้ พอเลิกงานชนนิการไปอาบน้ำถึงสอง
รอบ แต่งหน้าแต่งตัวแบบสวยกว่าทุกคืนอะหลังเลิกงานอะ แล้ว ค่ะ
ก็บอกกับเพื่อน บอกหนูจะนอนแล้วนะ จากนั้นก็เกิดเหตุเกิดขึ้นนะ
พอกลับขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนมันเอาบัตรประชาชนมาให้พี่ดู
ดูทำไมก็เลยบอกอย่างนี้
ใช่แล้วปกติมันนอนนะมันจะไม่ใส่เสื้อผ้าใช่ไหม
นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ใครไม่ใส่เสื้อผ้าจะเอากันไกลหนีบให้ดู
แล้วมันก็แต่งตัวอย่างแบบพร้อมอะ
แบบก็นี่ก็เป็นลางแล้วใช่ไหมมันไม่เคยเปลี่ยนเสื้อผ้านอน
ก็เลยบอกว่าแล้วมึงจะไปไหนนะหนูจะนอนแล้ว
แต่มันไม่นอนมันคุยมันด่ากันทั้งคืน
ใช่มันเปิดวีดีโอคอลไงพอพอสิ้นเสียงไอ้นั่นก็ทุบบ้านเข้ามาแล้ว
ส่วนเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่นะครับที่เป็นจุดเกิดเหตุนะฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเห็นทางฝั่งของผู้ตายเนี่ยเขาวิ่งเข้ามา
แล้วก็ตะโกนบอกบอกให้ช่วยหนูด้วย
แล้วคนก่อเหตุคือนายอภิวัตก็วิ่งตามมาติดติด
ตอนนั้นเจ้าของร้านข้าวมันไก่พนักงานในร้านแล้วก็พนักงานของทางฝั่งร้านคาราโอเกะเนี่ย
เขาก็มาช่วยกันห้ามนะฮะ
ทีแรกนายอภิวัฒน์เหมือนกับจะใจเย็นลง
เพราะทำทีเหมือนกับขอน้ำดื่ม
แล้วก็เดินไปที่ตู้เย็นนะ เพื่อจะหยิบน้ำมาให้ นะครับ
เขาตายใจหรือเปล่าบอกขอน้ำดื่มหน่อย

เขาก็ไปที่ตู้เย็นจะไปหยิบน้ำมาให้
จังหวะนี้ฮะนายอภิวัฒน์ ไปคว้ามีดอิโต้

เอามาฟันนางสาวชนนิการจนเขาเสียชีวิต
ซึ่งช่วงนี้พนักงานในร้านหรือว่าคนที่ร้านคาราโอเกะ
พยายามมาห้ามอะไรพวกนี้ก็ถูกฟันไปด้วยนะฮะ
เพราะนายอภิวัฒน์เนี่ยเหวี่ยงมีดไปทั่วเลยนะครับ

ถูกเวียงเข้ามาเนี่ยเข้าคอนะฮะ

ไม่ยั้งฟันแบบ ฟัน ซับอะซับโพโพโพโพเลย มันอย่างนั้นเลย คือคือต่อให้นอนอยู่ก็ฟันฟันฟัน ฟันเหมือนคนปอกมะพร้าวเลย ใช่ ใช่ฟันอย่างนั้นเลยฟันโพโพโพเลย คือตอนนั้นโบก็ล้มลงไปแล้ว แล้วตอนนั้นมีคน ล้ม

ก่อนก่อนที่ก่อนที่มันจะฟันไอ้เนี่ยก่อนจะฟันแฟนมันนะ ลูกน้องผมอะเข้าไปอะ
มันเอามีดเหวี่ยงโดนเงี้ย โดนเย็บร้อยเข็ม
เบื้องต้นนายอภิวัฒน์นะฮะสพเมืองตราดแจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ส่วนเรื่องของคนเจ็บเนี่ยเดี๋ยวจะขยายผลแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบเพราะว่าเคยเคยเป็นทหารด้วยนะฮะอดีตนี้เป็นทหารนะครับ